พามาดูเรื่องวัคซีนหน่อยคุณนัทพงศ์ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ
มันมีคนแบบนี้จริงค่ะคุณผู้ชมคือมีคนได้รับวัคซีน
ก็เลยเนียนค่ะไปลงทะเบียนหน้างานเพื่อที่จะขอฉีดอีกนะคะ
นี่มีคนคิดแบบนี้จริงด้วยแล้วแถมแถมคนที่คิดแบบนี้แล้วไปทำแบบนี้เนี่ย
เป็นผู้บริหารองค์กรท้องถิ่นด้วย นี่ค่ะนายแพทย์ณรงค์ศักดิ์บำรุงถิ่น
เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ตรวจพบว่ามีผู้บริหารท้องถิ่นคนหนึ่ง
แล้วตรงนี้เป็นจุดที่เขาใช้วิธีลงทะเบียนหน้างาน
เจ้าหน้าที่ก็เลยไม่ทราบว่าคนคนนี้เคยได้รับวัคซีนครบสองเข็มมาก่อน
ในเดือนมิถุนายนแล้วก็กรกฎาคม
แต่ว่าความมาแตกค่ะหลังจากที่ผู้บริหารท้องถิ่นรายนี้
พอรับวัคซีนไปแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องคีย์ข้อมูลเข้าระบบ
เพื่อจองวัคซีนเข็มสองต่อไปใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นปกติ
พอมันเห็นข้อมูลสะท้อนออกมาก็เลยรู้ว่าอ้าวฉีดมาแล้วนี่นะคะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่พอทราบว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะ
ก็โทรไปหาเจ้าตัวทันทีเขายอมรับค่ะบอกว่าตั้งใจมาฉีดเป็นเข็มที่สาม
ทีนี้เขาก็เจ้าหน้าที่ต้องบอกเลยค่ะว่าทำแบบนี้
ถือว่าจงใจปกปิดข้อมูลกับทีมแพทย์นะแล้วก็ขัดหลักเกณฑ์ของสบคด้วย
เดี๋ยวจะต้องมีการรายงานเรื่องนี้ไปที่ในอำเภอปากช่อง
ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของผู้บริหารท้องถิ่นรายนี้ต่อไปนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็ไปทราบไปสืบมาจนทราบว่า
ก็ได้ให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าไปฉีดวัคซีนเข็มที่๓

แต่ยืนยันว่าจะไม่เข้ารับการฉีดเข็มที่สี่แล้วค่ะ
ฟังหมอใน ยูทูบ มาหลายหมอนะครับเขาก็ว่าซีโนแวคไม่คุณภาพมันต่ำทุกหมอ
รอฉีดเข็มสามกันทั้งนั้นแหละ แต่เขาก็ยังไม่กล้าฉีดเขาก็กลัวประชาชน จะ
พอดีเรามีจังหวะเราก็เลยไปฉีด เพื่อป้องกันตัวเองก่อน ตอนนี้หลายคนก็สงสัย เอ๊ะในเมื่อนายกฉีดชิโนแวค
มาสองเข็มแล้วแล้วไปฉีดเข็มสามเนี่ยมันเหมือนว่าบางคนเขายังไม่ได้ฉีดสักเข็มหนึ่งในความรู้สึกของนายกเนี่ย
นี่ค่ะแต่หลายคนก็กังวลว่าเอ้าฉีดไปสามเข็มแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่า
นะคะ ก็บอกว่าตอนนี้ร่างกายอย่างปกติดีนะคะยังไม่มีผลข้าง
เคียงอะไรหลังจากรับวัคซีนซิโนแวคเป็นเข็มที่สามค่ะ คือมันต้องมีระยะห่างที่เหมาะสมนะครับ
แต่ละยี่ห้อแต่ละชนิดนะครับ
เชื่อคำแนะนำของบุคลากรทางการแพทย์นะฮะ